วันนี้กลับมาเรามาดูเรื่องปัญหาที่มันเกิดจากความรักนะครับ
แม้กระทั่งตำรวจเองก็ยังไม่สามารถยับยั้งสติหรือว่าอารมณ์ของตนเองได้
ตำรวจนายหนึ่งนะฮะก็แยกทางกับภรรยา
แล้วก็ไปกินเหล้าจนเมาไม้ขาดสติ
เสียงดังเอะอะโวยวายเพื่อนตำรวจก็ไปเตือนด้วยความหวังดี
โมโหครับเอาปืนไปยิงเพื่อนกับภรรยาของเพื่อนเสียชีวิตเลยครับ
บันดาลโทษะเพราะความเมาแล้วก็เรื่องความเสียใจกับเรื่องของความรักถูกภรรยาทิ้งไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของสถานีตำรวจภูทรภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
โดยได้มีการรับแจ้งว่าผู้ก่อเหตุก็คือดาบตำรวจชีวานนท์นาผาเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ภูเขียว
ใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มม ยิงดาบตำรวจทองปลิวราชประสงค์เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันเองนี่แหละทำงานที่เดียวกัน
แล้วก็ไปยิงภรรยาเขาล้มฟุบลงไป
ก่อนจะใช้ปืนลูกซองยาวไปจ่อยิงที่หัวเขาซ้ำอีกคนละนัด
ตอนแรกไม่เสียชีวิตสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตทั้งคู่ที่หน้าบ้านพักของตำรวจ
จากนั้นพันธุ์ตำรวจเอกธนวัฒน์ พักคณิตศักดิ์นะฮะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิก็เดินทางมาพร้อมกับ
ยังคงอยู่ในอาการมึนเมาเหล้าอย่างหนัก
แล้วก็ยังคงไม่ได้สติครับ

สุดท้ายก็ต้องพูดคุยกันไป
ก็คุยกันสักประมาณเกือบเจ็ดชั่วโมง
จึงเข้าไปประชิดตัวได้แล้วก็จับกลุ่มดาบตำรวจชีวานนท์ได้ในที่สุดนะครับ

บอกว่าดาบตำรวจนายนี้มีปัญหาครอบครัวจนแยกทางกันกับภรรยาไปแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกินเหล้าไปอย่างหนัก
บันดาลโทษะใช้ปืนยิงเพื่อนตำรวจและภรรยาจนเสียชีวิต
เบื้องต้นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ
มีคำสั่งให้ดาบตำรวจชีวนนท์ออกจากราชการไว้ก่อน
พร้อมทั้งตั้งสามข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกปืนไปในที่ทางสาธารณะด้วยนะครับ